ที่จังหวัดนครราชศรีมาครับคนร้ายไปเอาทองได้ไป
หนักหกสิบแปดบาทแต่แต่แต่ไปเจอเจ้าของร้านปืนไวครับ
โอ้โหพอมันเอาปืนวางแล้วมันหยิบนิ่มเลยคน ไปหมดแล้วเห็นปืนนะ อืม
พนักงานไปหมดแล้ว กล้องวงจรปิดของร้านเพชรทองเยาวราช
ห้างโลตัสสาขาปากช่องอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาครับผู้ชายคนนี้สวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน
หมวกขี่จักรยานแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้านะครับ
เดินเข้าไปที่ร้านทองทำทีจะซื้อแหละตอนแรก
หยิบปืนมาวางไม่ใช่แล้วถ้าหยิบปืนมาวางไม่ใช่แล้ว
พนักงานก็นะครับกลัวเอาถาดทองวางไว้ให้
มันก็หยิบใส่กระเป๋าสะพายไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มสี่สิบเมื่อคืนนี้เองเมื่อวานนี้เองนะฮะ
ต่อมาตำรวจสภปากช่องไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ไปพบผู้ชายคนหนึ่งลักษณะคล้ายผู้ก่อเหตุ
ก็เลยเข้าไปคุมตัวตรวจค้นกระเป๋าสะพายนี่
คนนี้เอาทำไมทำไมดูอิดโรยแบบนี้นะฮะ
ในกระเป๋ามีอะไรบ้างมีปืนพกสั้นขนาดเก้ามิลลิเมตร
กระสุนปืนแล้วก็ระเบิดปลายบอมหนึ่งลูก
แล้วก็สร้อยคอทองคำสามสิบสี่เส้นครบไม่ขาดเลย
ยังยังไปไม่ถึงไหนดอม
มูลค่านี่สองล้านหนึ่งแสนบาทครับ

นายวีรวัตรอาศัยธรรมอายุสามสิบแปด
เจ้าของร้านทองเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุจะปิดร้านอยู่แล้ว

ช่วงจะปิดจะเปิดร้านเนี่ยไอ้พวกนี้มันจ้อง

แล้วมีพนักงานผู้หญิงสามคนยืนอยู่หน้าร้านใช่ไหม

พนักงานกลัวสิครับก็ต้องหยิบถาดทอง

แล้วก็ออกจากห้างไป
ออกจากห้างยังพยายามจะไปชิงมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านเขาหนีอีกนะ
แต่เจ้าของมอเตอร์ไซค์คว้ากุญแจแล้วหนีได้ทันนะครับ
คนร้ายเนี่ยนะฮะถูกเจ้าของร้านทองตามมาทันและยิงใส่หนึ่งนัดปั้งนะฮะ

นอกจากนี้นะครับยังบอกว่าปีที่แล้วก็ถูกคนร้ายเข้าไปชิงทองแบบนี้นะฮะ
แต่ตอนนั้นไปที่ ร้านที่สาขาบิ๊กซีปากช่องนะครับ
ก็มาจับคนร้ายแล้วก็ทองคำได้คืนทั้งหมดแล้วนะครับ

เพราะดีครั้งนี้นะฮะไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ทองยังอยู่ครบครับ